เรื่องคดีบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ก็ต้องบอกว่ายังต้องการคำชี้แจงแบบติดติดกันเลยนะคะ
เหตุเกิดที่พัทยาชนบุรีนะคะ
เพราะว่าไกด์จีนเนี่ยออกมาแฉบอกว่าลูกทัวร์ของเขาถูกตำรวจพัทยารีดเงิน เพราะว่าไปพกบุหรี่ไฟฟ้า
ตำรวจที่ถูกพาดพิงซึ่งอันนี้มันมีภาพด้วย
ตำรวจที่ถูกพาดพิงเขาออกมายอมรับว่าเป็นคนในภาพแต่ว่าปฏิเสธเรื่องของการรีดไถเงินและบอกว่าพร้อมที่จะให้ตรวจสอบนะคะ
กลุ่มไกด์จีนค่ะออกมาแฉบอกว่าลูกทัวร์ถูกตำรวจพัทยาจับกลุ่มฐานพกพาบุหรี่ไฟฟ้าแล้วถูกเรียกเงินค่าปรับถึง หกหมื่น บาท
แต่ต่อรองกันเหลือ สามหมื่น บาท ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
เรื่องก็เรียกว่าทำให้วงการศรีกากีปะทุเลยนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีมีคำสั่งด่วน ถึงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วขณะเดียวกันก็สั่งย้ายดาบตำรวจนพกฤษพรวัฒนกิจ
ก็มีคำสั่งให้ไปปฏิบัติราชการ
โดยขาดจากการปฏิบัติตำแหน่งหน้าที่เดิมนะคะ

ก็ไปรายงานตัวกับผู้บังคับการ
แต่ไม่ได้เรียกรับเงินจากนักท่องเที่ยวเหมือนกับที่ถูกกล่าวหา
พร้อมให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะก็มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานป้องกันและปราบราม
การทุจริตในภาครัฐเขตสองไปที่สพเมืองพัทยา
เพื่อรับฟังการแนวทางการสอบสวนของตำรวจ
ว่าจะไปยังไงต่อเพื่อให้เกิดความกระจ่าง
แล้วก็เอาเรื่องทั้งหมดส่งให้เลขาธิการปปท.

ตำรวจยืนยันว่าให้ความร่วมมือเต็มที่
แล้วก็พร้อมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
ด้วยความที่ว่าช่วงนี้เป็นฤดูโยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่ง
พันตำรวจเอกธนพงศ์โพธิผู้กำกับสภ.เมืองพัทยาก็เพิ่งมารับตำแหน่งที่โรงพัก

พอไปตรวจสอบรวบรวมหลักฐานคลี่คลายคดี
ก็ไปเจอภาพในเฟซบุ๊กของงานจราจรสภ.เมืองพัทยา
ซึ่งในในในเฟซบุ๊กนี้นะคะมีการโพสต์ชื่นชมดาบตำรวจนพกฤษ
ตอนที่ยังปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับหมู่งานจราจรถึงสองครั้งด้วยกัน
ก็เป็นนายตำรวจที่มีเสียงชื่นชมมาด้วยนะคะ
ครั้งแรกเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม
ตอนนั้นนักท่องเที่ยวลืมกระเป๋าเดินทางไว้ในรถแท็กซี่
ก็ตำรวจนายนี้ก็ประสานและติดตาม
จนสามารถเอากระเป๋าเดินทางส่งคืนนักท่องเที่ยวได้อย่างครบถ้วน

ล่าสุด สิบสอง มกราคมตำรวจนายเดียวกันพบเงินพบกระเป๋าเงิน
มีเงินสดมีเอกสารสำคัญตกอยู่ตรงชายหาดพัทยา
ก็ประสานจนสามารถส่งคืนเจ้าของซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติได้
ก็เนี่ยค่ะสองเหตุการณ์นี้ดาบตำรวจนพกฤษเอง
ก็ได้รับความชื่นชมจากประชาชนและข้าราชการตำรวจด้วยกัน
เพราะฉะนั้นก็อันนี้ค่ะก็มีทั้งเสียงชื่นชม
แล้วก็จุดที่ยังต้องชี้แจงให้สังคมเกิดความกระจ่างและเข้าใจ